มาดูเหตุการณ์หน่อยค่ะคุณผู้ชมคะที่เกิดขึ้นที่ย่านฝั่งทน
ท้ากันไปท้ากันมาถึงขั้นยิงกันและเหตุการณ์นี้มีคนเสียชีวิต
ล่าสุดมันมีความอัปเดตว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยสามารถจับหนึ่งในกลุ่มคนก่อเหตุได้แล้ว
แต่ที่เหลือยังมีอีกนะคะและตามล่าต่อไปค่ะ

ระเบิดระเบิดระเบิดระเบิดอยู่กับใคร
ถ่ายคลิปไว้ ระเบิดอยู่ระเบิดอยู่ระเบิดอยู่ระเบิดมา ระเบิด เอาดิ

โอ้โหคุณคิงได้ยินไหมคะ ไม่ เออไม่รู้กี่นัดต่อกี่นัดอะ โอ้ ปัง
ยิงกันชนิดที่แบบนี่มันไม่ใช่สนามยิงปืนนะเฮ้ยนะ
กลุ่มวัยรุ่นนะคะคือมีกลุ่มที่ถูกไล่ยิงเขาก็วิ่งหนีตาย
อีกกลุ่มหนึ่งก็ยกพวกบุกมาแล้วก็ยิงหลายสิบนัดอย่างที่เห็น
สุดท้ายหนึ่งในกระสุนที่มันยิงออกไป ไปถูกเข้ากับนายณรงค์กรหมวกยอดอายุ สิบแปด ปีเท่านั้นเอง
แล้วโดนเข้าไปที่ลำคอหนึ่งนัด แล้วเขาไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะคะ
มีภาพวงจรปิดบันทึกไว้ได้ตรงบริเวณถนนเลียบทางด่วนพระรามสองทุ่งครุ
เขาบอกว่าอยู่ตรงท้ายท้ายซอยท้ายซอยสแกงามสิบสอง ตรงนั้นบางขุนเทียน
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงตีสองนี่นี่อันนี้ภาพจากกล้องวงจรปิด
เห็นไหมคะมากันเป็นกลุ่มผู้เสียชีวิตอยู่ตรงนู้น
ตีสองของสี่มีนาคมมีกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งนั่งเล่นอยู่ที่อู่ค่ะ
เป็นอู่ซ่อมรถยนต์ตรงริมถนนเลียบด่วน จากนั้นมีกลุ่มคู่อริใส่หมวกกันน็อกและขี่มอเตอร์ไซค์มาหลายคันค่ะ
และเปิดฉากยิงกันตำรวจเลยตามแกะรอยจากกล้องวงจรปิดและไปจับตัว
หนึ่งในผู้ต้องหาได้คือนายฟอร์ดเขาบอกว่าเขานี่แหละเป็นหนึ่งในคนที่บุกไปหาเรื่อง
กลุ่มวัยรุ่นที่นั่งอยู่ที่อู่ซ่อมรถวันนั้นเจ้าตัวสารภาพผมเป็นหนึ่งในกลุ่มจริง
แต่ผมใช้มีดไล่ฟันนะผมไม่ได้เป็นมือยิงตำรวจนำตัวไปฝากขังที่ศาลอาญาธนบุรีค่ะ
ข้อหาแน่นอนว่าร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและข้อหาร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่น

อ่าแน่นอนว่าตอนนี้จับได้แล้วนะคะแต่ยังมีแต่เมื่อกี้มาเป็นสิบเลยถูกไหมล่ะ
ฉะนั้นเนี่ยคนอื่นต้องตามจับเพิ่มเติมตำรวจก็บอกแล้วว่าขยาย
ผลแน่นอนยังไงกำลังจับกุมอยู่และผู้ก่อเหตุส่วนใหญ่เนี่ยเป็นเยาวชนด้วยนะคะ
ความขัดแย้งก็อย่างที่ขวัญบอกว่าไปท้าทายกันบน เฟซบุ๊ก
จนตามมายิงกันแบบนี้โอ้โห โหดดิคะ โหดนะครับ
ท้าทายกันผ่าน เฟซบุ๊ก แล้วมายิงกัน เหตุการณ์นี้ก็โหดเหมือนกันครับที่